ดูข่าวนี้หน่อยค่ะคุณ ผู้ชมจ่ายตังค่าน้ำปลาปลาครับ
แต่สิ่งที่ได้มาคืออเมริกาโน่ ยังไงลองดู ค่ะ โอ้ย ดำปี โอ้โห
ใช้น้ำนี้ล้างจานเหรอใช้น้ำนี้ล้างหน้าเหรอ
น้ำนี้แปลงฟันเหรอคุณใช้ซักผ้าเหรอโอ้ใช้ไม่ได้เลยนะคุณฮะ
นี่เปิดออกมาจากก๊อกแบบไม่ใช่ทำคอนเทนต์นะ ใช่ ดำปีอะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกเนี่ยนะคะเอามาโพสต์
รับกาแฟสักแก้วไหม อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ไม่ฮะ
ผมจ่ายค่าน้ำปลาปลาแต่กลับได้มาคืออเมริกาโน่
จะรับสักแก้วไหมครับเป็นบ่อยมากหัวจะปวด
ซื้อเครื่องกองน้ำก็ซื้อไม่ได้ซื้อมาเครื่องกองน้ำก็พัง
ที่ไหนอะคะเนี่ยที่นี่หนองปลือครับอีกแล้วเหรอ
นี่เป็นบ่อยมากค่ะคลิปนี้เนี่ยคือล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม
น้องปลือชนบุรีค่ะทีนี้พอเห็นแบบนี้น่ะ
บางคนบอกว่านี่มันเป็นเพราะสีสนิมในท่อเหรอ

บอกโอ๊ยปกติฮะ ปกติเหรอคนที่เขาอยู่ในโซนพัทยา
หนองปลือเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้บ่อยค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ชาวบ้านในพื้นที่
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าที่หนองปลือบังละมุงเนี่ยนะ
มีการวางท่อเป็นท่อน้ำปลาปลาใหม่วางท่อได้ สองสาม เดือนแล้ว
คือเขาเปลี่ยนจากท่อที่มันเป็นสีฟ้าที่คุณเห็นเนี่ยนะ
มาเป็นท่อสีดำครับคุณภาพท่อสีดำเนี่ย
มันจะทำคือมีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ ใช่ไหม
แต่ว่าช่วงที่มีการปล่อยน้ำแรกเนี่ย
อาจจะทำให้น้ำมันเป็นสีดำ
ตรงนี้มาจากท่อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสีของท่อเหรอ?
สีของท่อ แล้วแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนะ ได้ด้วยเหรอ
ครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีของน้ำตามปกติ
แต่เดี๋ยวนะเขาวางท่อปลาปลาใหม่มาได้สองสามเดือนแล้วเหรอ
ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เปิดน้ำเนี่ยจะต้องเจอสีแบบนี้
ก่อน ไม่เอานะ เออก่อนทุกครั้งเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนไหมเอาท่อสีฟ้าเหมือนเดิมอะ
อย่างน้อยเปิดมาปุ๊บจะได้ไม่ต้องเจอกับภาพน้ำสีดำ
เราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้สีของท่อมันมีอะไรปนมาบ้าง
นั่นน่ะสิฮะสนิมสนมอะไรหรือเปล่า
อันนี้ทุกชาวบ้านนะก็รู้พิกัดแล้ว
หนองปลือบางละมุงชนบุรีนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราให้ทีมข่าวของเราตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันต่อนะ
มันต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ไม่ใช่แบบเออเปิดน้ำมาก่อน
ให้น้ำมันดำอย่างนี้รอสักพักนึงเดี๋ยวน้ำก็ใส